จังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณผู้ชมไปตามคนดวงดีดวงเฮงเขาบอกว่าได้โชคได้ลาบ
เอาแค่เฉพาะปีนี้ยังไม่ทันจะหมดปียังต้นปีอยู่เลยรวมแล้วเป็นแสนแล้วนะ
ผลประกอบการคุณดีทะลุเป้าตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ

ไปที่นี่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
วันนั้นฮะสาธุชนเขามากันเยอะแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่ง
น่าสนใจมากนักข่าวเราลงพื้นที่ก็ไปเจอสักหน่อย
เป็นช่างซ่อมรถยนต์ยุโรปอู่ดัง แล้วอยู่ที่ในเมืองสุพรรณบุรี
เขาคนนี้คือคุณสุธิพงศ์ชัยมาสุก
มาแก้บนนะมาแก้บนเจ้าแม่พิกุลอายุสองร้อยปีนั่นน่ะ
เจ้าแม่พิกุลคือตะเคียนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปไง
แล้วยังไงล่ะเขาบอกว่าถูกรางวัลเกือบแสนเลย

พอหลังจากทำการแก้บนเป็นที่เรียบร้อยนะคุณสุธิพงศ์ก็ได้พาลูกสาวตัวน้อย
ไปล้วงล้วงปองในหายนั่นแหละ
เอาสวยๆลูกเอ้ย สักสาม ปอง จัดมา เลขเก้า
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้โชคลาภจากปองที่อยู่ในหายทองคำนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะมาที่นี่นะคุณไปล้วงปงล้วงปองมันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันอะเนาะ
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนถ้ามีความเชื่อแล้วเราก็มาที่นี่คุณอย่าลืม

๔๕ชั่วโมงนี่นั่งแลปะครับจิบกาแฟ
บอกว่านี่การที่ไปรอคิวที่นี่ผมบอกนิดนึงนะ
กันเผื่อคุณผู้ชมจะคิดว่าเอ๊ะแล้วรอคิวทำไรอะ สี่ห้า ทำอะไรคะ
ชั่วโมงนี่นั่งแลปลาครับจิบกาแฟ นั่งคุยกับปลาคาร์ฟก็คุยกับมันไปสิมันตอบ คุยกับปลาคาร์ฟ
ตลอดอะ ก็คุยกับมันไป สี่ห้าชั่วโมงอะ
กินข้าวยัง คิดถึงเขาไหม ตอบแบบไหน ครับครับครับ

หิวเหรอ ครับครับครับครับครับ

หมายถึงคุณนะนะ ไปหา หมอคุณชนะ

ครับครับครับครับครับครับ
ใครจะนั่งคุยกับปลาคาร์ฟสี่ห้าชั่วโมง

อย่างที่บอกแหละว่าเก่งแล้วต้องเห็งด้วย